ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่
กันหน่อยกันแล้วกันอันนี้เป็นเรื่องของคดีจริงนะฮะ
เพราะนี่ครบปีแล้วนะครับเด็กหญิงวัยสามขวบแห่งบ้านกกอก
เมื่อสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

บอกว่ามิถุนายนนี้เนี่ยแหละอีกไม่กี่วันจะเดือนมิถุนายนแล้ว

จะมีบทสรุปมีความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่แน่นอน
แต่ว่าจะเป็นวันไหนอะไรยังไงในเดือนมิถุนายนเนี่ย

แต่วันนี้มีรายงานข่าวออกมานะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นรายงานข่าวจากชุดสืบสวน
ที่รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ระบุว่าตอนนี้พบหลักฐานที่จุดเจอศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
ที่เจอกางเกงเจอรองเท้าแล้วเจอเส้นขนอยู่สามเส้นเนี่ย
แล้วเอาไปตรวจดีเอนเอตอนนี้สามารถระบุได้แล้ว
ว่าเป็นของใคร

เส้นขนสามเส้นเนี่ยระบุได้แล้ว

รวมถึงเส้นผมน้องชมพู่ที่ถูกหั่นไปสามสิบเส้น
แล้วก็คำให้การของพยานแวดล้อมทั้งหมดที่ได้มา
ที่ไปเข้าเครื่องจับเท็จด้วยนะ
พ่อกับแม่น้องชมพู่ก็ไปลุงพลป้าแตนก็ไป
ครูบารัฐพระบุญมา ใครหลายคนก็ไปเนี่ย

หลักฐานที่จุดพบศพ
ชุดสืบสวนบอกว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะไขปริศนาได้ว่าใครคือคนร้าย
ที่ทำร้ายเด็กจนเสียชีวิต
การขอออกหมายขอสารออกหมายจับคนร้ายในครั้งนี้เนี่ย
จะมีผลระบุที่แน่ชัดเป็นผลทางนิติวิทยาศาสตร์
แล้วก็เจอหลักฐานกางเกงรองเท้าและเส้นขนสามเส้น

ว่าจะส่งสำนวน เพื่อส่งฟ้องผู้ต้องหาได้ ภายในสัปดาห์หน้านี้
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ จะรู้ตัวผู้ต้องหาแล้วนะครับ
แม่น้องชมพู่เนี่ยเพิ่งได้รับการเปิดเผยว่า
ตั้งแต่เกิดเรื่องราวของลูกสาวมาปีนึงเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เขียนบันทึกเอาไว้หลายใบหลายฉบับ ค่ะ
เป็นเรื่องสะเทือนใจที่เกิดขึ้นในครอบครัวมีจดหมายที่เขียนเอาไว้เนี่ย
ในกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งนะฮะสะท้อนความเจ็บปวด
เขียนบอกว่าสัญญากับหัวใจตัวเองแล้วว่า
ไอ้คนคนนี้ ที่บังอาจทำให้ลูกสาว
มีแม้เพียงรอยขีดขวนจะไม่มีวันอโหสิกรรมให้เด็ดขาด
แล้วก็ขอสาบแช่งให้ได้รับเคราะหกรรมถูกเจ้ากรรมในเวร
ตามล่าอาฆาตเอาชีวิตทุกพบทุกชาติไปอะไรประมาณอย่างนี้
แต่ท่านผู้ชมครับตั้งแต่เกิดคดีขึ้นจนถึงณขณะนี้
มีรายงานจากชุดสืบสวนว่าจะออกหมายจับ

นิติวิทยาศาสตร์อะไรออกมาแล้วเนี่ยตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหา
ยังไม่มีผู้ต้องหาในคดีนี้เลยนะฮะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมีแต่ผู้ถูกสงสัยที่สงสัยกันเอง
เพราะผู้ต้องสงสัยในเชิงของคดีก็ยังไม่มี ค่ะ ยังไม่มี
แต่ก็ต้องยอมรับล่ะเอาแน่นอนแล้วว่าก็มีส่วนหนึ่งที่เขาพุ่งเป้าไปที่
ลุงพลลุงเขยน้องชมพู่อืมในคดีน้องชมพู่เนี่ย
คดีหลักนะฮะเรื่องการหายตัวไปแล้วเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ย
ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความชื่อดัง
บอกว่าเดี๋ยวจะทำคดีนี้ให้กับลุงพล แต่คดีอื่นเขาไม่เกี่ยวนะ ค่ะ
คดีไม้คดีที่ดินที่ป่าอะไรพวกนี้เนี่ยจะมีทนายอีกท่านหนึ่งเขาดูแลให้
เราก็เลยถามไปยังทนายตั้มบอกรายงานจากชุดสืบสวนเนี่ยเขาบอกว่า
เขาได้หลักฐานชิ้นสำคัญแล้วนะโดยเฉพาะเส้นขนสามเส้น
ตรงจุดเจอศพน้องชมพู่เนี่ยได้ดีเอนเอแล้วรู้แล้วเป็นใคร
ทนายตั้มบอกว่าไม่กังวลนะฮะกับหลักฐานต่างที่พบ
แล้วอยากจะถามกลับไปยังพบตรว่าโอ้โหนี่ผ่านมาเป็นปีแล้วเนี่ย
ไอ้เส้นขนสามเส้นนี้เนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนมา
ทำไมอยู่ดีเพิ่งมาปรากฏว่าจะเป็นหลักฐานสำคัญในคดีในตอนนี้ ค่ะ เลยเลยเจ็ดวันแล้วแหละนะครับได้มีการคุยกับลุงพลแต่ที่ผบตรบอกว่าเดี๋ยวจะมีความคืบหน้าใช่ไหมครับเดือนมิถุนาเนี่ยผมก็รอฟังเหมือนกับนักข่าวทุกคนนะครับว่าคืบหน้าเนี่ยในเรื่องส่วน
คดีเนี่ยมันเป็นพยานหลักฐานชิ้นไหนแล้วก็สามารถที่จะ หาตัวผู้กระทำความผิด ได้หรือเปล่าก็ยินดีนะครับดีใจด้วยถ้าเกิดว่า เส้นขนหรือว่าเส้นผมเหล่านั้นนะครับสามารถคลี่ปมคดีน้องชมพู่ได้นะครับแต่ว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับ คือถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการกลั่นแกล้งนะครับ
แล้วก็หลักฐานทุกอย่างเนี่ยได้มาโดยสุจริตนะครับ
โดย เอ่อให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายได้ยินดีครับ แล้วก็อยากจะรู้ความจริงเหมือนกันนะครับ
ว่าที่ตำรวจหาพยานหลักฐานมาได้เนี่ย แท้จริงแล้วเนี่ยใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่กันแน่นะครับ
หรือน้องชมพู่เสียชีวิตด้วยเหตุอะไร ผมอยากจะ ถามท่านผบตรนะครับ
ว่า เส้นขนสามเส้นมันมาตอนไหนนะครับ แล้วระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ย ไปอยู่ที่ไหนมานะครับ
คือมันไม่ได้เป็นเหมือนพวกเห็ดโคนเห็ดเผาะที่มันอยู่ๆมันจะงอกขึ้นมาได้เลยนะครับ
แล้วถ้าเกิดมันมีอยู่แล้วนับตั้งแต่วันนั้น ก่อนหน้านี้ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ไม่ได้มีการเอาไปตรวจพิสูจน์อะไรเลยเหรอนะครับ แล้วผลเป็นอะไรยังไง
ทำไมถึงมาโผล่เอาตอนผ่านมาแล้วหนึ่งปีนะครับนี่คือผมก็ยังไม่รู้นะว่า
ข้อหาหรือถูกดำเนินคดีอะไรก็เตรียมหลักทรัพย์เอาไว้ก็แล้วกันนะ
แต่ก็ยังมั่นใจว่าลุงพลนายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่

ก็เป็นทนายของลุงพลนะครับเฉพาะคดีน้องชมพู่อย่างเดียว
ก็แค่บอกว่าถ้าเกิดว่าถูกแจ้งข้อหาเนี่ย
จะต้องทำยังไงต่อไปนะครับ ก็ให้ลุงพลเตรียมหลักทรัพย์ไว้
เผื่อไว้ก่อนนะครับเรายังไม่รู้หรอกว่า
ทางตำรวจเนี่ยจะดำเนินคดีกับใครหรือไม่อย่างไรนะครับ
แต่ว่า ตั้งแต่สืบคดีนี้มาก็สังคมส่วนหนึ่งก็ทราบดีว่า
มีการพุ่งเป้าที่ลุงพลมาโดยตลอดนะครับ
มันเป็นการที่เราเตรียมไว้ก่อนมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ
ว่าให้เตรียมหลักทรัพย์อะไรไว้ก่อน มันเกิดอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันได้

เพราะว่านี่เป็นเรื่องรายงานจากชุดสืบสวน

แต่พบตรเนี่ยอันนี้ท่านพูดจริงท่านแถลงจริง
มิถุนายนนี้มีความคืบหน้าชัดเจนแน่เรื่องของผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่
มิถุนายนมีเรื่องให้เราได้ลุ้นกันหลายเรื่องหลายอารมณ์เหมือนกันนะคะ